สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้อังคารที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ
ที่เรามามาเตือนใจแล้วก็เตือนภัยคุณผู้ชมนะครับ
มีอุบัติเหตุหญิงวัยห้าสิบสามปีขี่จักรยานยนต์ตัดหน้ารถพ่วงสิบแปดล้อ
เพื่อจะกลับรถนะครับแต่ว่าถูกรถชนจนร่างไปติดอยู่ใต้ท้องรถ
โชคดีที่กู้ภัยมาช่วยเหลือจนรอดตายได้ราวปฏิหารนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาใช้รถยกรถพ่วงสิบแปดล้อ
เพื่อช่วยเหลือนางจุธารัฐศรีเชียงซุยอายุห้าสิบสามปี
ที่ติดอยู่ใต้ท้องรถและผมถูกล้อรถพ่วงทับเอาไว้
กู้ภัยต้องค่อยๆขยับตัวผู้บาดเจ็บจนสามารถช่วยเหลือออกมาได้สำเร็จ
และพบว่าได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกายเท่านั้น
จากการสอบสวนคนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุจอดรถติดไฟแดงอยู่บริเวณสี่แยกอ่าวอุดม
ถนนสุขุมวิทย์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
แต่ขณะที่ได้รับสัญญาณไฟเขียวจู่ๆนางจุธารัตน์ผู้บาดเจ็บ
แล้วตัดหน้าเพื่อที่จะกลับรถบริเวณแยกดังกล่าว
พุ่งชนทำให้ติดอยู่ใต้ท้องรถ
นับว่าเป็นปฏิหารที่คนขับขี่รถจักรยานยนต์เพียงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
แต่ตำรวจยังต้องสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
เจ้าหน้าที่เร่งเข้าดับไฟที่กำลังโหมลุกไหม้รถเทรลเลอร์

อยู่ในช่องทางคู่ขนานบนถนนสายเอเซีย
ในพื้นที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โดยมีกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า
และมีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะ
เจ้าหน้าที่ใช้น้ำฉีดดับไฟอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมง

รถถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายเกือบทั้งคัน

กำลังขับรถบรรทุกโครงเหล็กและถังสี

เพื่อไปส่งที่จังหวัดเชียงรายกับภรรยา

ซึ่งเป็นเส้นทางคู่ขนานออกสายเอเชีย

จู่โครงเหล็กที่วางซ้อนกันไหลไปรวมกันที่ฝั่งขวา

คนขับกับภรรยาจึงวิ่งหนีตายออกมา

โชคดีที่คนขับรถเทลเลอร์ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ที่บริเวณแขนข้างขวาเท่านั้น
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะตำรวจสภ.เมืองขอนแก่น
กู้ภัยนับสิบนายพร้อมอุปกรณ์

แต่สุดท้ายก็สามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้
สภาพที่มีบาดแผลบริเวณใบหน้า

ท่ามกลางชาวบ้านที่ออกมามุงดูเหตุการณ์จำนวนมาก

ใช้ขวดปากฉลามไล่แทงคนในครอบครัว
และขู่เผาอพาร์ทเมนต์ของพ่อตัวเอง

สงบสติอารมณ์ที่โรงพัก

จึงกลับมาอยู่ที่บ้านกับครอบครัว